ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ราศีกรกฎความรักคนหัวใจว่าง
จะได้เจอคนน่าสนใจในงานเลี้ยงสังสรรค์ชุมนุมสิทธิ์เก่า
คนมีคู่จะได้กำลังใจจูงมือกันแก้ปัญหาได้
เพิ่งแต่งงานใหม่จะได้เด็กมีบุญมาเกิดแน่นอน
สุขภาพปกติดีแต่ระวังน้ำหนักขึ้นเกินปกติ
เป็นโรคอ้วนคนใกล้ชิดญาติผู้ใหญ่
มีเกณฑ์พลัดตกหกล้มหรือเกิดอันตรายจากไฟ
การเงินหมุนเวียนคล่องตัวดีแต่รายจ่ายประจำวันค่อนข้างสูง
รายจ่ายจรมาจากการลงทุนธุรกิจขยายงาน
มีรายได้จากงานเก่าข้างปันผลโบนัสค่าทำงานล่วงเวลา
การงานยังมีขวากน้ำรอคออยู่ต้องทุ่มเทให้งานมากขึ้น
ต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศจากธุรกิจ
ติดต่อต่างชาติได้ผลดีมีผลลัพธ์น่าพึงพอใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์